นี้เราก็ยังคงเกาะติดเรื่องสถานการณ์ของแรงงานไทยที่อยู่ในอิสราเอลฮะ

วันนี้แรงงานไทย สิบห้า คนจะเดินทางมาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิ

กำหนดเป็น อย่าง นั้นนะ อ่า ใช่ กำหนดเดิมนะกำหนดเดิมนะ

เมื่อคืนนี้นายกก็บอกเหมือนกันว่า

คือมันมีอุปสรรคเรื่องการเดินทางก่อนจะมาขึ้นสนามบิน
ไม่ใช่แค่ไฟล์ทนี้นะคุณผู้ชม
ไฟล์ทอื่นของสายการบินอื่นมันมีทั้งดีเลย์

เพราะว่ามันก็มีเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นรอบสนามบินเหมือนกัน
เรื่องนี้เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันในข่าวเช้าหัวเขียว

ถ้าสมมุติเกิดว่าผู้หญิงอยู่ไทย
วีดีโอคอลคุยกันเธอเป็นยังไงบ้าง เห็นหน้ากันอยู่เนี่ยนะ

ครับพี่น้องครับ ได้แล้วครับ
เมื่อย ใช่ละ
ใช่ล่ะ พี่น้องเรียบ

ทุ่มสามสิบสามนาทีที่เธอ video call กับสามีแล้วแบบอัดหน้าจอ record หน้าจอ
แล้วจู่คือแบบ

คือเป็นสามีวิ่งหนีระเบิด
แล้วหลังจากนั้นสัญญาณภาพหายไป

ปลายสายเป็นยังไงบ้าง

เป็นวินาทีหนีตายจริงๆค่ะ เธอเนี่ยเอาคลิปนี้มาลงใน ติ๊กต็อก ติดแฮชแท็ก
แรงงานไทยในอิสราเอลอุดรธานีวิ่งหนีระเบิดวีรบุรุษสุดที่รัก
แล้วเราก็เป็นห่วงสามีเธอเป็นยังไงบ้าง นี่เห็นล่าสุดเข้าไปดูในคอมเมนต์นี่มี
มีโพสต์แจ้งด้วยนะ บอกว่าตอนนี้สามีเธอปลอดภัยแล้ว แล้วแล้วตัดสายทำไมอะอืม
ตอนที่ ตัดสายแล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเพราะว่าสามีกำลังหลบหนีผู้ใด
มันเป็นนาทีชีวิตไงตอนนั้นเสียงระเบิดมันดังอะ
โอ้โหคุณผู้ชมขอให้ปลอดภัยแล้วขอให้กลับไทยได้โดยเร็วด้วยนะคะ
ครับ อีกคนนึงครับคุณผู้ชมฮะบ่าวโน้ตหรือว่าสุดใจคงบรรจบก็หนึ่ง
แรงงานไทยที่อยู่ที่อิสราเอล ยังต้องทำงานอยู่ในขณะที่มีสถานการณ์สู้รบนะ
แล้วต้องรีบหนีกลับเข้าที่ปลอดภัยเพราะว่ามีระเบิดฮะ
สู้ๆครับ แรงงานไทยทุกคน เอาแล้วพี่น้อง
พูดเอาละพูด
เข้าบ้านแล้วครับไอ้โอ้ยมื้อนี้วันที่สิบครับ วันที่สิบ ไปเก็บอัน เหล็กครับไอ้มาบางยานี่
พูด เอาละคุณ อีกแล้วครับเอาอีกแล้วคุณ เนี่ยบุญเหรอ แต่เหตุบนองานมือนี่ เอา บันดี
ยมาแล้วคุณ โอ้สุดยอด นี่บ่าวโน้ตหรือว่านายสุดใจคงบรรจบครับ
เป็นชาวกาลสินนะแต่ไปทำงานที่อิสราเอลก็ ยังต้องทำงานอยู่
คุณผู้ชมฮะนายจ้างยังให้ทำงานอยู่แม้ว่าได้ยินเสียงใช่ไหม
เสียงทั้งไซเรนเสียงระเบิดมีการสู้รบในฉนวนกาซ่า
ช่วงเก้าถึงสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา ฟาร์มวัวที่พี่สุดใจ
ทำงานอยู่เนี่ยห่างจากสมรภูมิประมาณสิบห้ากิโลเมตร
ค่ะ สิ่งที่เขาทำได้ก็คืออัดคลิปครับ อัดคลิปสถานการณ์ให้เห็นครับ
แล้วก็ให้กำลังใจแรงงานไทยด้วยกันนี่เอามาลงไว้ในโซเชียลมีเดีย
ทีมข่าวได้คุยกับบ่าวโน้ต ซึ่งก็ระหว่างคุยไปคุณผู้ชมยังได้ยินเสียงระเบิดอยู่ตลอดนะ
เขาเล่าให้ฟังว่ามันมีทั้งเสียงระเบิดเสียงยิงกัน
ทั้งวันทั้งคืนนับตั้งแต่เช้าวันที่เจ็ดตุลาคมแล้ววันแรกที่เรารายงานข่าวเลย
ตอนแรกคิดว่าเสียงรถไถเสียไม่ใช่แป๊บสักแป๊บหนึ่ง เสียงระเบิดดังรัวเลย
นายจ้างรีบโทรบอกเขาบอกให้หลบเข้า เข้าหลุมหลบภัยเลยแล้วก็กักตุนอาหารไว้นะ
นายจ้างมาถึงเนี่ยเขาถึงจะกล้าออกมาครับแล้วก็มีฐานอิสราเอลมาดูแล
เหมือนเป็นตำรวจประจำบ้านเลยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง ครับ
บ่าวโน้ตยังบอกอีกว่ามาทำงานด้วยสัญญาห้าปีสามเดือนเหมือนกับแรงงานคนอื่น
มีเพื่อนคนไทยทำงานด้วยกันสักสามสิบคนในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ย
ทำงานประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง ตอนนี้ อยากกลับบ้านอยากกลับบ้านมาก
ที่บ้านก็อยากให้กลับบ้านแล้วแต่เขาจำใจต้องอยู่ต่อแม้จะต้องเสี่ยงก็ตาม
เพราะว่ายังเป็นหนี้อยู่หลายคนก็เป็นหนี้คุณผู้ชมฮะนี่เขาเป็นหนี้ธกสอยู่ประมาณสักแสนกว่า
ดอกเบี้ยก็ขึ้นเรื่อยๆเขาบอกพ่อก็อายุมากแล้วอยากได้ที่ดิน ที่จำนองไว้เนี่ยคืนครับ
แล้วเขาบอกเขาอยู่ที่นี่นายจ้างดีนายจ้างโอ้โหดูแลดีเลยล่ะคอยถือปืนคุมให้ตลอดเวลา
เวลาที่เขาทำงานพื้นที่ที่เขายังอยู่เนี่ยก็ยังปลอดภัยอยู่แต่ถ้าสถานการณ์หนักหน่วงกว่านี้อาจจะต้องกลับครับ
กลับไปแล้วโดนยึดบ้าน
มันมันมันก็
ถ้าเรากลับไปแล้วใครจะหาเงินมาไถ่ที่